คุณผู้ชมเกือบจะได้ออกกองทำงานแล้วล่ะค่ะแต่ว่าล่าสุดนะคะ
ผู้จัดคนเก่งคุณหนิมปณิตามีเรื่องต้องกุมขมับแล้วล่ะค่ะ
เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะคือน้องที่เล่นละครของเธอเนี่ยค่ะ
ไปออกกองอีกกองนึงแล้วปรากฏว่ากองนั้นมีคนติดโควิด
เอาไงอะทีเนี้ย ผลตรวจเป็นบวกโอ้โหปวดหัวเลยสิคะคุณผู้ชมนะคะ
เมื่อวานนี้คุณหญิงเข้ามารายการข่าวใส่ไข่เขาก็เลยเล่าเรื่องนี้ในรายการ

อีกกองหนึ่งที่นางเอกไปเล่น
ละครจะถ่ายก็มีกลายเป็นว่า อีกกองหนึ่งที่นางเอกไปเล่น
แล้วพอพรุ่งนี้จะถ่ายก็ได้รับการแจ้งข่าวว่านางเอกเนี่ยไปอยู่ในกองกองหนึ่งที่มีคน
ติดโควิด หนิงก็ต้องยกไปอีกก็ต้องนั่นอีกใช่ไหม
ใช่นะคะก็คือต้องยกไปจริงแล้วคือวันนี้แหละนะคะที่ต้องเริ่มกลับมาถ่ายทำละครเนี่ยแหละค่ะ
สายวันนี้คุณผู้ชมทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐวีดีโอคอลหาคุณหนิงเลยค่ะ

จะไปทำงานแต่ไม่ได้ทำงานคุณผู้ชมนะคะ
บอกว่าข่าวออกไปเนี่ยหลายคนเข้าใจผิดนะคะ

เพราะว่าละครใหม่เป็นมุกดากับมิคทองระยาเล่นคุณผู้ชม

จริงแล้วคือน้องปูเป้คือหนิงบอกว่าพูดชื่อได้นะคะ
เพราะว่าน้องก็เปิดเผยเหมือนกันคือน้องผู้หญิงคนนี้นั่นแหละค่ะ
ก็คือน้องปูเป้แล้วก็ผู้จัดการรีบแจ้งคุณหนิงทันทีนะคะ
พี่หนิงเองก็เลยจำเป็นต้องยกกองเพื่อความปลอดภัยไปก่อนค่ะ
รับว่าพอไม่ได้ทำงานก็เซ็งเหมือนกันค่ะ

ไปฟังเสียงคุณหนิงปณิตากันค่ะ
น้องเองน้องก็ดูแลตัวเองอย่างดีเหมือนกัน
ซึ่งเอาจริงแล้วแค่บังเอิญว่าไปอยู่ในห้องนั้นค่ะ
สถานการณ์แบบนี้มันอยู่ที่ความรับผิดชอบของคนทุกคนเหมือนกัน
แล้วก็เดี๋ยวก่อนที่น้องจะเข้ากองเนี่ย
น้องเองน้องก็จะต้องไปตรวจแบบที่ไปตรวจที่โรงพยาบาล

หนิงก็เชื่อว่าทุกกองก็จะมีมาตรการที่เข้มข้นในแต่ละกอง
คือถ้ามันเกิดอะไรขึ้นในวงการบันเทิงเรา
เวลามันหยุดคือมันหยุดมันหยุดมันหยุดหมดเลย

เซ็งไหม มันก็แบบก็มีบ้าง
คือหนิงน่ะไม่ได้เซ็งอะไรล่ะคุณผู้ชม

คนที่ได้รับเงินเป็นรายวันเนี่ยเขารอที่จะไปออกกองนะคะ
ส่วนน้องปูเป้ต้องย้ำอีกทีนะคะว่าน้องไม่ได้ติดโควิด
แต่ว่าไปทำงานแล้วปรากฏว่าในกองอีกกองนึงเนี่ยค่ะ